เมาเหล้าด้วยเมารักด้วย
สาวประเภทสองไปสั่งสรรค์กับเพื่อนก็ดื่มกินกันนะฮะ
ทีนี้ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับ
เหลือไปเห็นน้องผู้ชายคนหนึ่งล่อหล่อมากับเพื่อน
ต้องตาต้องใจดังต้องมนต์ค่ะ

พอขี่ตามปุ๊บน้องเขาไม่เล่นด้วย
น้องพยายามบิดค่ะรู้ไหมฮะสาวสองทำไง
ขี่รถไล่ชนแล้วถีบน้องเขาจนล้ม

สุดท้ายเหตุการณ์ในคลิปนี้ก็เกิดขึ้นค่ะ
รถชนอยู่ดีรถชน เมารถ เมา เมาแล้วแม่ไอ้นี่ได้ไง มาขับรถชนเพื่อนผมได้ไง พี่เมาวะเนี่ยพี่เมา เมาเหรอ โอ้โหพี่ กินเบียร์ เมาค่ะ

แล้วมัน เรื่องเป็นมายัง ไงพี่ รู้ว่าเมาอยู่พี่ แล้วพี่ขี่เข้ามาชนเขาเนี่ยพี่ ไอ้ทุนยกรถเขาขึ้น ดิ ขอโทษไม่ไม่เป็นไร หรอกพี่แต่คือว่าพี่ขี่ มามาชนเพื่อน ผมทำไม ขี่มาตามเย็นหน้าบ้านนี่มันไม่ใช่แล้วนะพี่ ที มี กล้อง แล้วพี่ไม่เก็บรถพี่ขึ้นเพื่อเลย พี่ ขอโทษได้ไหมล่ะ คือพี่อะเออพี่ขอโทษพี่ กล้อง มีหมด อะกล้องถีบ รถด้วยไอ้เงี้ยน่ะ พี่อยากจะได้น้องเขาเป็นผัวเฉยๆ เพราะเหมือน ผัวเก่าอ้าว เอาแล้ว
แล้วพี่มาบอกว่าขอนอนด้วยกับเพื่อนผมคือยังไง ไม่ใช่ไม่ได้ขอนอนกับผัวกับน้องเลย ไอ้ผมหูฝาดไปหรือเปล่าพี่ปุ้ย

ขออีกรอบพี่ปุ้ยเขาบอกว่าอะไรนะ อย่างนั้นเลยเหรอ
กลายเป็นเรื่องวุ่นแบบนี้ต้องมาถกมาเถียงกัน
ใช่ เพราะเพียงพี่อยากได้น้องเขาเป็นผัวเฉย
แล้วกลายเป็นคลิปที่เพจดังก็เอามาลงเอามาแชร์กันนะคุณ
เอามาแชร์ต่อนะคะให้คลิปเล่าเรื่องยาวหน่อยแต่มีสาระ
สาระจริงใช่ไหมแต่ว่าเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ
แต่มันมาจากน้ำเมานั่นแหละเอาจริงนะคะ
เรื่องราวเป็นมาเป็นไปยังไงล่ะคะเล่ารายละเอียดให้ฟัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
คือสาวประเภทสองที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาเมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนที่เขาหมายปองเนี่ยผู้ชายคนนั้นชื่อว่าน้องตูน
ต้องหล่อมากเลยนะ เนื้อละอ่อนเลยอะอายุยี่สิบสามปีเท่านั้นน่ะนะคะ
ดอมระวังไว้นะ นะคะวันนั้นเนี่ยตูนกับเพื่อนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาหาของกินที่ตลาด
แล้วระหว่างทางขากลับมาเจอสาวประเภทสองในคลิป

ไม่ใช่คนถอดเสื้อนะคะคนเสื้อแดงอะ
นี่นี่น้องตูนนี่แหละค่ะนี่ค่ะมาเจอกันระหว่างทาง
ตูนเล่าบอกว่าสาวประเภทสองเนี่ยจู่บีบแตร่ใส่ตอนแรกว่า
คิดว่ามีเรื่องแล้วสุดท้ายขี่รถขึ้นมาประกบ
แล้วพูดบอกว่าขอไปนอนด้วยได้นะ
ขอไปนอนด้วยนะพี่เพิ่งเลิกกับผัวมา
อันนี้คุยกับตูน
แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินสาวสองไหมหล่ออะไรอย่างนี้

น้ำเมาด้วยแล้วก็ถูกใจน้องตูนด้วยนะคะ

แล้วก็สุดท้ายตอนนั้นเนี่ยขี่รถหนีเลยนะคะ
แต่ว่าสาวประเภทสองในคลิปขี่ไล่มา

ไล่มาชนแล้วก็ถีบรถมอเตอร์ไซค์ของตูนด้วย
จนรถตูนเนี่ยล้มลงเกือบตายนะคะ
ตูนตั้งหลักได้ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีมาที่บ้านเพื่อน
จากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ตามในคลิปนั่นแหละค่ะ
สาวประเภทสองเธอยอมรับว่าเธอเมาจริงนะคะที่ขี่ตามมา

คุยกันเจรจากันตรงนี้คลิปนี้สิบห้านาที

สาวประเภทสองตอนแรกไม่ยอมกลับบ้านสักทีนะคะ

ตูนตัดบทเลยด้วยการเดินหนีเข้าไปในบ้านเพื่อน
สาวประเภทสองเอาไงทำไงดีเลิกลักแล้วหนึ่งนะคะ

นี่ต้องใช้คำว่าความหล่อเป็นเหตุสังเกตได้

น้องตูนบอกว่าสุดท้ายแล้วผมก็กลัวนะพี่
ผมก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพราะไม่แน่ใจว่าจะเจอสาวสองคนนี้อีกหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดเจอเนี่ยเจอในสภาพที่เขาเมาอีก

นั่นสิดูจะชอบมากเลยนะ
แต่ตูนทำถูกแล้วนะเนี่ยหนีเข้าไปในบ้านเพื่อน
เพราะดูแล้วดูทรงแล้วคุยต่ออาจจะไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ